มาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คนเมานะคะก็จะไปทำร้ายเจ้าของบ้าน
แล้วก็ปรากฏว่าลูกบ้านออกมาช่วยกันรุมนะคะ
จนสุดท้ายได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้ก็คือคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
คือนายน้ำเพชรนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
ก็ศีรษะใบหน้าเนี่ยนะคะหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องพยายามประถมพยาบาลให้
แต่ต้องบอกว่าเหนื่อยเลยแหละเพราะว่ายังเมาอย่างหนักเลยค่ะ
ป่วนไปทั่วตำรวจด้วยกู้ภัยด้วยก็ช่วยเกลี้ยกล่อม
กันอยู่พักใหญ่เลยกว่าจะสงบสติอารมณ์ลงได้นะคะ
เนี่ยค่ะตะโกนต่อว่าชาวบ้านไปทั่วเลยค่ะ
ตำรวจเองก็โดนกู้ภัยก็โดนนะคะ
ก็สุดท้ายต้องพาไปสงบสติอารมณ์นะคะที่สนราชบูรณะนะคะ
นี่คือผู้บาดเจ็บคนหนึ่งส่วนอีกคนคือภรรยาของเขาค่ะนะคะ
ชื่อเป็นภรรยาของนายน้ำเพชรคนนี้แหละนะคะ
แขนข้างขวาเป็นแผลเจาะเลือดไหล
ถูกผลักจนหกล้มแล้วไปกระแทกพื้นนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะคะ
นี่คือภาพเมื่อคืนนี้นะคะที่ซอยสุขสวัสดิ์หกสิบสองเขตทุ่งครุค่ะ
เพื่อนของคนเจ็บบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าเขานั่งดื่มเบียร์กันอยู่นะคะ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยมาต่อว่าพวกเขาว่ากินกันเสียงดังรบกวนห้องอื่นนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าห้องอื่นก็กินไม่เห็นถูกว่าเลย
ทีนี้พอนายน้ำเพชรเดินออกไปก็โดนรุมทำร้าย
ไม่รู้ว่าโดนอะไรตีแต่ว่าเลือดออกเยอะมากค่ะ
เอาไปฟังฝั่งคนเจ็บเล่าหน่อยค่ะ
ไปฟังฝั่งทางห้องเช่าหน่อยค่ะที่บอกว่ามาว่าเขาให้เขาเบาเสียงเนี่ยค่ะ
ลูกเจ้าของห้องเช่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสามทุ่มกว่าแล้ว
เขาก็ไปบอกให้เลิกเพราะว่าเห็นว่าข้างห้องห้องอื่นเนี่ย
ก็ต้องตื่นไปทำงานตอนเช้ากันไปบอกแค่นี้ค่ะ
ฝั่งคนเจ็บก็ลุกมาด่าทอแบบหยาบคายและจะเข้ามาทำร้าย
จะเอาราวตากผ้าหน้าห้องมาทำร้ายเขาเลยโทรหาพ่อ
พอพ่อมาเนี่ยพ่อก็ถูกทำร้ายนะคะ
ทีนี้พอพ่อถูกทำร้ายพี่น้องก็ออกมาช่วย
ลูกบ้านคนอื่นก็ออกมาดูนะคะ
ทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยถือมีดเข้ามาก็เลยโดนรุม
แล้วก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกห้องนี้เวลากินเหล้าเนี่ย

เคยให้ออกไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ยอมไป
ลูกบ้านคนอื่นหนีไปหลายห้องแล้วค่ะ
ปีเข้าต่อยพ่อเลย
ต่อย ต่อยพ่อค้ำคอพ่อแล้วก็ต่อย
พ่อน่ะพ่อพ่อเขาก็จะล้มก็เลยลุมกันเลยอะลูก
ก็ช่วยกันนะช่วยพ่อนะแกก็แก่แล้วอะเจ็ดสิบกว่าแล้วอะ ทีนี้ ห้องเช่าก็เห็นว่าลุงพ่อก็ออกมาช่วยกันนี่มันถือมีดออกมาด้วย
ก็เลยถอยถอยกันออกมาพอถอยออกมานี่ก็เลยมาอารวาสตรงนี้แหละก็เลยโดนกระทืบ อ่า

คุณผู้ชมดูนี่เตาอ้างโล่ก็แตกกระจายแบบนี้ค่ะ
ก็เลยคาดกันว่ามันเป็นช่วงที่ชุนละมุนกันนะคะ
นายน้ำเพชรเนี่ยอาจจะเสียหลักแล้วล้มลงแล้วหัวไปกระแทกเตาแตก
พอเลือดก็เลยแบบออกเยอะมากเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ
ส่วนทางคู่กรณีกล่าวอ้างว่านายน้ำเพชรเนี่ยถือมีดจะทำร้ายเจ้าของบ้าน
พอลูกบ้านเห็นก็เลยเกิดชุลมุนขึ้น
เนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเช่าตอนนี้ไปแจ้งความที่สนราชบูรณะ
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ